อย่างที่คุณสุภาษาได้บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรี
นายทักษิณชินวัฒน์ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการเมืองไทยครับ
ล่าสุดนั้นได้รับเชิญจากสถาบันนโยบายโลกไปพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะครับ

ว่าเศรษฐกิจของโลกในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นต้องพึ่งพา
เครือข่ายจากนานาชาติครับพร้อมทั้งออกมาเตือนนะครับ
ว่าไทยนั้นอาจจะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจถ้าเกิด
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นทำให้รัฐบาลที่ได้
รับการเลือกตั้งมาถูกแทรกแซงทางการเมืองครับ
ทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
กล่าวตอนหนึ่งในการบรรยายหัวข้อสนทนา
เป็นการส่วนตัวกับทักษิณชินวัฒน์
ซึ่งจัดโดยสถาบันนโยบายโลก
โดยบอกว่าร่างรัฐมนูญฉบับล่าสุดของไทยนั้น
จะไม่สามารถวางโครงสร้างพื้นฐานในเชิงสถาบัน
ส่งเสริมให้มีการลงทุนการผลิต
และความร่วมมือระหว่างไทยกับต่างประเทศได้
เพราะอาจจะเปิดช่องให้มีการแทรกแซง
จากฝ่ายบริหารและนิติบัญญัตินะครับ
โดยอำนาจพิเศษของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งและฝ่ายตุลาการ
ทักษิณก็หวังนะครับว่าจะไม่มีการใช้อำนาจเกินความจำเป็นในอนาคต
ตุลาการที่เกินกว่าความจำเป็นอีกทั้ง
หรือว่าล่วงล้ำอำนาจนิติบัญญัติและบริหารในอนาคต
เพื่อให้รัฐบาลสามารถบริหารเศรษฐกิจของประเทศในยุคที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวแบบนี้
เพราะกรณีศึกษาในบางประเทศได้แสดงให้เห็นนะครับว่า
การใช้อำนาจพิจารณาทบทวนโดยสารซึ่งไม่ได้ถ่วงดุลและตรวจสอบ
กลายเป็นการใช้อำนาจไม่เหมาะสมแล้วก็เป็นยุทธวิธีเตะถ่วงงานครับ
จนสุดท้ายก่อให้เกิดอุปสรรคในการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจของประเทศ
อดีตนายกระบุด้วยว่าไทยนั้นคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงความท้าทายของเศรษฐกิจโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้
เพราะว่าทั้งมูลค่าการส่งออกทั้งมูลค่าการเงินการลงทุน
แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าทิศทางเศรษฐกิจไทยเนี่ยเชื่อมโยงกับอย่างแน่นแฟ้นกับชะตากรรมของเศรษฐกิจโลกนะครับ
ส่วนบริเวณด้านหน้าของอาคารสถาบันนโยบายโลกนั้นก็มีกลุ่มแนมร่วม
นปชของสหรัฐจำนวนหนึ่งครับ

ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มกปศนิวยอร์กจำนวนหนึ่งเช่นกัน

ทักษิณก็เดินออกมาจากสถาบันดังกล่าว
โดยใช้ประตูสำหรับขนของแทนประตูหน้าครับ